คบกันมาสามปีนะเคยมีสักแวบไหมว่าอยากจะแต่งงาน
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งสองคน

วันหนึ่งจะกลับมามีสิทธิ์ไหมจะกลับมาคบกันอีกที

วันหนึ่งอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เรากลับมา
อนาคตเราไม่รู้หรอกอนาคตเล็กอาจจะได้แฟนเป็นไฮโซก็ได้
ถ้าวันหนึ่งเต้ยมีแฟนเป็นไฮโซเขาเป็นแฟนกับคนคนนี้เพราะ
ตอนนี้เราโตมา สามสิบ แล้วอะมันไม่ใช่แค่เรื่องความรัก
มันเป็นเรื่องการใช้ชีวิต คู่ในอนาคต
เป็นการ คู่ชีวิต คือคนคนนี้จะต้องเป็นคู่ชีวิตเราในอนาคตอะไรเงี้ย

ถามตรงๆเสียดายไหมครับสามปีปราสาททรายที่สร้างกันไว้เนี่ยมันล้มมันพังคลืน
ชนิดที่ทุกคนแบบช็อกกันทั้งประเทศนะฮะ

จากการคบกัน สาม ปีนี้ อืม

เราได้ทั้งความคิดอะไรใหม่ๆ

การพัฒนาตัวเองในหลาย ๆ ด้านที่

ตัวเขา เองก็ได้ ได้เหมือนกันจากเราอะไร เงี้ย อืม อืมอืม ค่ะ

ถือว่าเราได้ประสบการณ์อะไรดี
จากความสัมพันธ์ครั้งนี้เยอะ มากฮะ อืม

โลกถล่มไหมอะครับไม่มัน

มันคือการที่

ถ้าเราแยกกันเดินมันอาจจะมีความสุขมากกว่าไหม
หลังจากประสบการณ์ที่เรา คบกันมาสามปี ค่ะ
มันเป็นการปรึกษากันแล้ว คุย กันแล้ว คิดกันอย่างดี อืม
ว่า เราน่าจะแยกกันเดิน
แต่ในขณะเดียวกัน เราไม่ได้เลิกรักกัน
เล็กกับเต้ยมองว่าถ้าปลายทางคือเราจะเป็นคู่ชีวิตกันอะ อืม
แค่เรารักกันมันไม่ได้มีมากแค่มันไม่ได้มีแค่นั้น
มันมีอีกหลาย ๆ ปัจจัยในชีวิต
ที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ของคำว่าคู่ชีวิต

เราพยายามหาทางเดินที่มันจะทำให้เราเป็นคู่ชีวิตกันได้อะ
เราพยายามหากันมาตลอด สาม ปี แต่เรายังไม่เจอ
เคยมีสักแวบไหมว่าอยากจะแต่งงาน
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งสองคน
เล็กอยากครับ อืม อยาก อยากอยู่แล้ว
คือเล็กอะ อันนี้พูดถึงเล็กคนเดียวเลยนะ
เล็กอะเป็นคนที่เวลาเล็กมีความรักอะ
เล็กไม่เคยมองสั้นเลยไม่เคยมอง
เล็กมีแฟนมาเล็กคบกับแฟนทุกคนคือ
มีเป้าหมายคือจุดนั้น เป้าหมายคือคำว่าคู่ชีวิต ค่ะ

เวลาเราเลิกกันมันจะมีข่าวว่ามีมือที่สามมาแน่นอน

เสียใจไหมเวลาเวลาคนพิพากษา

พูดได้ตรงนี้ว่าเราเราสองคนรู้ดีว่า
ไม่มีแน่นอนแบบ ไม่มีเลยอะทุกวันนี้ก็ยังไม่มี

มันก็คือมีคนที่สามมีคนอื่นมาเกี่ยวถูกไหม
มันไม่มีใครมีใครมันไม่มีเลยเรื่อง
มันไม่มีเรื่องคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้เลยฮะ
ไม่ใช่วันใดวันหนึ่ง อีกสัก เดือนสองเดือน แต่ละคนก็ยังไม่มีใคร

มันไม่ใช่เรื่องผิดนะฮะ อืม

แต่ว่าณตอนนี้ไม่มี
ณตอนนั้นก็ไม่มี

ไม่ได้เลิกกันเพราะใครคนอื่น
แต่คุณคุณจากกันแบบมีมีมิตรภาพที่มันดีมากมัน
ทำมันทำได้ยังไงครับอเล็ก
พี่ต้องนับถือ มันยากนะ ใช่เล็กๆรู้ว่าเนี่ย

แล้วเล็กก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงคิดว่าทำได้ไง อื

อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เรากลับมา

เราไม่รู้อนาคตไง

เขาเป็นคนมองคนที่คุณค่าของคนจริงๆนะ

เป็นสิ่งที่ดีมากๆของเขา

คนก็จะจับตาดูอนาคตของพวกเราด้วย

อะไรเงี้ย เดี๋ยวรอดูอนาคต อืมอืมอืมอืม

นี่ทุกคนกำลังทำนายอนาคตให้เต้ยอยู่
ก็ เล็กไม่อนาคตเราไม่รู้หรอก อืม

ต้องโปรไฟล์ดี

ในการเลือกคนเข้ามาในชีวิตของเขา

เขาเป็นคนมองคนที่คุณค่าของคนจริงๆอะ ซึ่ง โอ้โห น่ารัก

เป็นแฟนกับคนคนนี้เพราะ

คุณค่าของคนคนนี้